ทุกผู้ชมครับมาดูเรื่องของตำรวจหน่อย
ตำรวจส่วนน้อยนะบางส่วนนะฮะตำรวจดีมีเยอะ
แต่ทีนี้ตำรวจเนี่ยคือต้นทางของกระบวนการยุติธรรม
สำนวนคดีทุกคดีเนี่ยจะหนักจะเบาจะหลุดไม่หลุดคดีเนี่ย
อยู่ที่ตรงนี้ทั้งนั้นเลยการทำสำนวนนะครับ
บอกว่ามีกรณีปัญหาเกิดขึ้นกับเขานะครับโดยระบุข้อความบอกว่าแบบนี้ครับ
บอกว่าใครมีเพื่อนเป็นทนายหรือว่ารู้จักตำรวจที่ดูแลประชาชนที่ดี
ช่วยแชร์หน่อยตาโดนรถชนประกันให้มาห้าแสน
แต่ตำรวจ ขอปลายปากกาค่าสำนวนครึ่งหนึ่งคือสองแสนห้า แต่ทางเราว่ามันเยอะเกินไป
เลยไม่ให้ตำรวจ ตำรวจเลยจะแก้สำนวนใหม่ ปล ตีเช็คออกมาเรียบร้อยห้าแสน
ช่วยหน่อยถือว่าช่วยครอบครัวคนตายก็ได้ นี่ แล้วก็ได้โพสต์ภาพ ร่างของผู้ที่เสียชีวิตนะฮะ มาเป็นหลักฐานด้วยนะครับ อืม
มีการสอบถามกันในข้อความโต้ตอบกันนะครับแล้วก็ทำให้ทราบว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสุโขทัย
หลังจากมีการแชร์ภาพกับข้อความออกไปผู้คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ
โดยเฉพาะการทำหน้าที่ของตำรวจคนนี้นะฮะว่าถ้าจะทำสำนวนให้ลักษณะแบบนี้
ที่ประกันจ่ายค่าเสียหายให้ห้าแสนเนี่ย คุณต้องมีค่าเซ็นสำนวนสองแสนห้า
จะเอาครึ่งหนึ่งโอ้โหแต่ญาติเขาไม่ยอมไง
ความคืบหน้าเรื่องนี้นะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่จังหวัดสุโขทัย
ไปติดตามเรื่องนี้นะครับไปพบกับพันธุ์ตำรวจเอกอาคมพิพัฒน์เดชพงศ์
ภูมิกับการสพเมืองเก่า ซึ่งอยู่ที่สุโขทัย
หลังจากมีคำสั่งให้ชุดสืบสวนไปหาข้อมูลตรวจสอบ
ซึ่งพบว่ามีการลงบันทึกประจำวันคดีนี้จริงที่สพเมืองเก่า
ที่อำเภอเมืองสุโขทัยเมื่อยี่สิบห้ากุมภาพันธ์เวลายี่สิบนาฬิกาสามสิบแปดนาที
ทะเบียนป้ายแดงกไก่ศูนย์หกแปดหกสุโขทัย
ขับรถชนในกล่อมพุ่มบางอายุเจ็ดสิบสองปี
อยู่บ้านเลขที่หกสิบหกทับสองหมู่เจ็ดตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองสุโขทัย
บริเวณถนนสายวังวนวังตะเคราะห์นายกล่อมบาดเจ็บแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
พันธุ์ตำรวจเอกอาคมบอกว่าเรื่องค่าสินหมายทดแทนนั้นทางผู้เสียหาย
ได้ตกลงกับทางประกันภัยเกี่ยวกับค่าสินใหม่ทดแทนเพื่อนำเข้าสู่สำนวน
จากนั้นพนักงานสอบสวนก็จะได้ประกอบสำนวนเพื่อนำส่งต่อสาร
ซึ่งในกรณีที่มีการกล่าวอ้างถึงเจ้าพนักงานตำรวจที่มีการเรียกร้องขอค่าปลายปากกาค่าสำนวน
หากไม่ให้จะแก้สำนวนใหม่เนี่ยถ้ามีการเรียกรับเงินแบบนี้จริง
ตำรวจรายนั้นก็ต้องถูกดำเนินคดีทั้งอาญาและวินัยอย่างเด็ดขาดอย่างแน่นอน
ถึงขั้นต้องให้ออกจากราชการนะฮะ
ทางในด้านตำรวจเนี่ยก็ดำเนินคดีไปตามอำนาจหน้าที่แล้วว่าแจ้งข้อหาข้อหาไปแล้วเรียบร้อยนะทีนี้ประกันเขาก็มาเกี่ยวเรื่องค่าสินไหมทดแทนนะซึ่งจะตกลงกัน จะนำมามอบ

ดูอะไรก้าวล่วงเพราะว่าในในสำนวนเนี่ยเขาเขาไปคุย
การเมืองนี้ก็ต้องขึ้นสู่ศาลเพราะว่าถ้ามีการชำระสินไหมทดแทนกันก็แล้วแต่ศาล มันมีเคสอย่างนี้จริงขึ้นมา

ถ้า ถ้าเกิดเขาเรียกรับเองนะแต่ถ้า เขาคนอื่นพูดก็ต้องไล่กันข้อเท็จจริง วินัยตรงนี้มันจะเป็นยังไงจ๊ะผิด ปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบเรียกรับ ผิดหนึ่งห้าเจ็ด โทษจำคุกถึงประหารชีวิต
คือท่านภูมิกับการสพเมืองเก่าเนี่ยบอกว่าคือคดีนี้เคสนี้มีคนขับรถชนคนบาดเจ็บแล้วตายเนี่ยมีจริง
และผู้เสียหาย ในฝั่งญาติของผู้ตายก็เจรจากับประกันภัยเรื่องค่าสินใหม่ทดแทนอะไรเรียบร้อยแล้ว ค่ะ
แต่ยังไม่ได้มีการมาแจ้งความที่สพเมืองเก่าเกี่ยวกับเรื่องที่โพสต์ลงไปในสังคมออนไลน์
ว่ามีพนักงานสอบสวนจะมาขอค่าเซ็นสำนวนจากที่ได้ห้าแสนต้องจ่ายให้เขาสองแสนห้าอะไรเนี่ยยังไม่มีการมาแจ้งความ
เพราะฉะนั้นขอให้ผู้เสียหายที่โพสต์ข้อความเนี่ยมาแจ้งความดำเนินคดีกับตำรวจคนนี้
เดี๋ยวตำรวจจะได้ไปตรวจสอบต่อว่าตำรวจคนนี้เรียกรับค่าปิดสำนวนส่งสำนวนให้ศาลเนี่ยจริงไหม
หรือมีตำรวจคนอื่นเรียกรับหรือเปล่าหรือเป็นคนไหนอะไรยังไง
เอาเป็นว่าตอนนี้ขอให้มาแจ้งความก่อนยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมจะตรวจสอบอย่างโปร่งใสให้ความเป็นธรรม นะคะ อ่า